สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เที่ยงกับสิบนาทีแล้วครับ การประชุมคณะกรรมการวัตถุอันตรายที่เริ่มกันมาตั้งแต่ช่วงประมาณสิบโมง จนป่านนี้ยังไม่เสร็จ ยังไม่รู้ แต่ว่าวัน
นี้ยังไงก็ต้องรู้ว่า ตกลงผลการประชุมคณะกรรมการวัตถุอันตราย จะทำให้สารเคมีทางการเกษตรสามตัว
จะได้ใช้กันต่อหรือแบน ห้ามใช้ห้ามผลิตห้ามนำเข้า จะออกทางไหนแน่ นี่เป็นเรื่องที่ต้องรอ

ดูแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
เพราะว่ามีการต่อสู้กันโดยเหตุโดยผลโดยข้อมูล ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา กลายเป็นประเด็นทางสังคมไปแล้ว

ระบบบริหารราชการแผ่นดินนั้นเรื่องอะไรต่างๆที่อยู่ในกระทรวงไหน กระทรวงนั้นจะเป็นคนรับผิดชอบ

ก็ทำหนังสือถึงนายกผ่านรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงนั้น
เมื่อถึงรองนายกรัฐมนตรีแล้วเรื่องอะไรที่จำเป็นจะต้องเข้าคอรมอ.
นายกรัฐมนตรีจะนำเข้าคอรมอ
ขอรมอตัดสินใจยังไงก็จบตามนั้น
แต่ว่าการตัดสินใจเรื่องนี้
ไปอยู่ในกฎเกณฑ์กฎหมายพิเศษครับ
ว่า คนที่จะตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ใช่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง
ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีไม่ใช่คอลโลมอ
แต่เป็นคณะกรรมการชุดหนึ่ง
เรียกกันว่าคณะกรรมการวัตถุอันตราย
คณะกรรมการชุดนี้แหละครับจะเป็นชุดชี้ขาด
ทำไมถึงไม่ยอมให้กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งรับผิดชอบ
เพราะ เรื่องนี้เกี่ยวยงกัดหลายกันกับหลายกระทรวง
ฉะนั้นต้องให้มีตัวแทนจากหลายกระทรวง
เข้ามาเป็นคณะกรรมการเพื่อร่วมกันตัดสินว่าจะเอายังไง
ฉะนั้นเมื่อหลักการเป็นอย่างนี้
กฎหมายก็มีให้มีคณะกรรมการวัตถุอันตรายมา
ประกอบไปได้หลายหน่วยงาน
ฉบับที่ใช้กันอยู่เนี่ย

มีใครบ้างล่ะครับที่อยู่ในยี่สิบเก้าคนนี้

ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผ่านมา จะทำหน้าที่เป็นประธาน
แต่ประหลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ไม่เป็นเองครับ
จะมอบให้รองประหลัดคนใดคนหนึ่งเป็น

อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม
เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ทั้งสามตำแหน่งนี้ สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม
ส่วนมีคนที่ไม่เกี่ยว

แต่เข้ามาเป็นกรรมการได้เช่น

เลขาธิการสำนักงานปรมณูเพื่อสันติ
ผู้แทนกระทรวงคมนาคม
อธิบดีกรมการขนส่งทางบก
อธิบดีธุรกิจพลังงานกรมธุรกิจพลังงานสิบ

ทีนี้ที่มาจากกระทรวงเกษตรลำดับที่สิบเอ็ด

ที่สิบสามอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ลำดับที่
ผู้แทนสำนักงานมาตรการสินค้าเกษตร
และอาหารแห่งชาติ
ทีนี้ นอกจาก อธิบดีกรมนั้นกรมนี้แล้ว
โครงสร้างยังมีผู้ทรงคุณวุฒิ

เช่นผู้ทรงคุณวุฒิสาขาวิชากฎหมาย

ผู้ทรงคุณวุฒิ สาขาวิชาเคมี
ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาวิชาเกษตรศาสตร์
ผู้ทรงคุณวุฒิ สาขาวิศวกรรมศาสตร์
ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาวิทยาศาสตร์
นี่ ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาต่างมาอยู่ในนี้หมด

ผู้แทนองค์การสาธารณประโยชน์ด้านเกษตรกรรมยั่งยืน

ผู้แทนองค์การสาธารณประโยชน์ด้านการจัดการปัญหาวัตถุอันตรายท้องถิ่น
ผู้แทนองค์กรด้านสิ่งแวดล้อม
ผู้แทนองค์กรด้านคุ้มครองผู้บริโภค
นี่เข้ามาสองคนเลยนะครับ
อธิบดีกรมการแพทย์นี่ก็กระทรวงกระทรวง สาธารณสุข
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เลขาธิการ อาหารและยา
อยู่สังกัด กระทรวงสาธารณสุข

ซึ่งน่าจะมีความสำคัญมากเพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงคือ
วิชาการเกษตร มีข้อมูลที่ท่านผู้ฟังควรจะรับทราบว่าคณะกรรมการ ยี่สิบเก้า คนนี้ ใน ยี่สิบเก้า คนนี้มีอยู่ สิบหก สิบหก คน เคยลงมติ
ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่สิบสี่กุมภา ไม่แบน ไม่แบนนะครับให้ใช้
ต่อไปได้ภายใต้เงื่อนไข ฉะนั้น เมื่อ เมื่อ สิบหกคน จากยี่สิบเก้าก็เกิน
ครึ่งสิครับ แล้ววันนี้ทั้งยี่สิบเก้าคนนี้ ก็จะตัดสินใจกันอีก
ครั้งหนึ่ง ว่าตกลง จะเอายังไงต่อ ฉะนั้น ประเด็นจนถึงวันนี้
ต้องลุ้นครับ กว่าจะถึงวันนี้การต่อสู้กันเรื่องข้อมูลผล
กระทบต่างฝ่ายต่างเอาข้อมูลมาหักล้างกัน ฝ่ายที่ บอกว่า
ขืนให้ใช้กันอยู่อย่างนี้ จะมีปัญหา ทั้งคนที่ฉีดคนที่
อยู่ใกล้เคียง คนที่กินพืชผักผลไม้เพราะว่ามีสารตกค้าง
ฉะนั้นต้องดูว่าออกหัวออกก้อยมันก็ส่งผลกระทบหมดล่ะ
ครับ ถ้ามติแบนก็แปลว่าประชาชนจะได้รับการคุ้มครองด้าน
สุขภาพทั้งคนใช้คนฉีดคนกิน นี่แปลว่าเราเราเชื่อ ใน
ข้อมูลที่หมอเขาบอก แต่ว่าถ้าแบนเลิกใช้ เกษตร ที่ใช้สาร
เหล่านี้อยู่ เขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบ เพราะ ถ้าไปใช้
สารตัวอื่นราคาแพงกว่า แต่นี้ถ้ามติให้ใช้ต่อ ถ้ามติให้
ใช้ต่อเกษตรกรที่ใช้สารเคมีได้ใช้ต่อ เขาก็บอกว่า
เขาไม่กระทบไม่เดือดร้อนแต่ ผลกระทบต่อประชาชนทั้งผู้
ใช้และผู้กินพืชผักผลไม้ เราเชื่อว่าได้รับผลกระทบตาม
ข้อมูลทางการแพทย์ที่เอามาบอกว่ามันจะมีผลกระทบต่อ
สุขภาพยังไง ฉะนั้น คณะกรรมการคณะกรรมการต้องชั่งน้ำ
หนักกันแล้วล่ะครับว่า คุณจะปกป้องสุขภาพประชาชน หรือจะ
ปกป้อง ความเดือดร้อนของเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจาก
แบนต้องเลือก ต้องเลือกถ้าเลือกปกป้องความเดือดร้อน
เกษตรกรก็แปลว่า จะทำยังไง ที่จะทำให้สุขภาพประชาชน
ไม่ได้รับผลกระทบ ซึ่งหลีกเลี่ยงได้ยากมาก แต่ถ้าเลือก
ในการที่จะปกป้อง ประโยชน์ สุขภาพของประชาชนตามที่หมอ
เขาระบุว่ากระทบเรื่องนั้นเรื่องนี้ จะทำยังไงที่จะทำ
ให้ พี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนน้อยที่สุด ทางเลือกมีอยู่
แค่นี้ครับ ถ้าเลือกสุขภาพไว้ก่อน แล้วไปหาทางออกเรื่อง
การแก้ไขปัญหาชาวเกษตรกร มีคนบอกว่า จะง่ายกว่า
จะง่ายกว่าเพราะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบมีอยู่ในจำนวน
จำกัด มีอยู่จำนวนหนึ่งคงมากนะครับแต่ว่าถ้าเลือกให้ใช้
ต่อ ประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ คนกินพืชผักผลไม้ ทั้งหลายที่
มีสารตกค้างฉีดเข้าไปเพื่อป้องกันโน่นป้องกันนี่แล้วมี
สารตกค้างแล้วได้รับอันตรายต่อสุขภาพ มีมากกว่า มีมากกว่า
วันนี้ครับ จึงต้องดูว่าจะโหวตกันยังไงและที่เรียกร้องกัน

มตินั้นเปิดเผยออกมาว่ายี่สิบเก้าคนนี้ ใครโหวตยังไง
คนนี้ใครโหวตให้ใช้ต่อ หรือโหวตให้เลิกใช้ยี่สิบเก้าคนนี้ ที่
มาจากกรมต่างนั้นเนี่ย โหวตตามเจตนารมณ์ ที่ได้รับมอบหมาย
มาจากรัฐมนตรีต้นสังกัดหรือไม่
ท่านอาจจะมีความเห็นต่างกันได้ แต่ความเห็นต่างนั้นเนี่ย
ควรจะเป็นเรื่องของความสุจริตใจ ที่ข้อมูลต่างกัน
แต่ว่าอย่าให้ใครว่าได้ว่าที่โหวตให้ใช้ต่อ เพราะมี
เรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าลืมนะครับว่าการ
นำเข้าสารเคมีเหล่านี้ ถึงแม้บอกว่า ตัวเลขนำเข้าให้
หยุดไปแล้ว แต่ว่า พอไปเช็คดูในสต๊อก ราคายังค้าง
กันอยู่เป็นหมื่นล้านนะครับ นี่เป็นเงินก้อนใหญ่ ก็เลย
เป็นห่วงกันว่าไอ้เงินก้อนนี้ จะเข้าไปมีอิทธิพล ต่อ
การโหวต ฉะนั้นคนถ้าจะโหวตว่าให้ใช้ต่อ ท่านต้องมีเหตุ
ผลในการอธิบาย อย่าให้คนคิดอย่างนั้น เอาละครับ มาถึง
เที่ยงวันนี้นี่เที่ยง ยี่สิบกว่านาที การ การประชุมยังไม่
จบ คงจะต้องถกกันยาว แล้วหลังจากนั้นจะดูว่า จะออก
มาเป็นยังไง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็วันหยุด แต่ว่าบ่ายบ่าย
นี้ก็คงได้รู้กันต่อว่าจะเป็นยังไงครับคุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งครับ อาจารย์ครับถ้าโหวตวันนี้ก็จะเป็นผลที่
ชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ ชัดเจนแล้วครับถ้าโหวตตามนี้ปั๊บ
คณะกรรมการออกมาก็ ก็แปลว่าเดินหน้าตามนั้นครับจบที่
คณะกรรมการชุดนี้ครับ แต่ที่ต้องไปแก้กันต่อก็คือหลัง
บ้านเรื่องของสต๊อกอะไรพวกนี้ใช่ไหม เรื่องของสต๊อกเรื่อง
ถ้าสมมุติว่าโหวตแบนทำยังไงไม่ให้มีการค้าขายกัน
ได้เหมือนเดิมทำยังไงไม่ให้ซื้อขายกันหลังร้านทำยัง
ไงที่จะไม่ให้ใช้กันเหมือนเดิมทำยังไงที่จะไม่ให้
สารพวกนี้ลงไปซื้อขายกันใต้ดิน ยัง ยังมีคำถามตามมา
มีปัญหาตามมาเยอะเขาถึงเอาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เข้ามาเป็นด้วยจะได้สั่งลูกน้อง ผู้กำกับทุกสถานีว่า
ถ้าสมมุติเลิกแบนไหนช่วยกันดูหน่อยซิว่าในอำเภอเขา
ยังซื้อยังขายกันอยู่ไหม นะครับจับตามองของวันนี้ก่อน
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วย